นี้ดูเรื่องมีคนเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนึงเนี่ยเสีย
ชีวิตอยู่ที่บ้านผู้ชายคนนี้นะเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่าเพราะ
ที่เพชรบูรณ์เนี่ยสิบห้าองศาแต่ดิฉันเล่าข่าวเนี้ย
มันไม่ใช่แค่เรื่องการเสียชีวิตเฉยคุณผู้ชม
มีเรื่องของเขาไปโยงเกี่ยวกับเรื่องแปลก
มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของตัวเลข
ไม่ว่าจะเป็นอายุเอ่ยบ้านเลขที่รวมถึงแบงค์ที่พบตรงศพด้วยนะคะคุณผู้ชม
เล่าเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมฟังก่อนค่ะ
คือแพทย์เวรโรงพยาบาลชนแดนพร้อมด้วยกู้ภัยชนแดนสงเคราะห์เนี่ย
ก็ไปรับศพของนายพฤษภาคมแก้วกัน
นายพฤษภาคมอายุห้าสิบปีเสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลย
สภาพคือใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดแล้วก็มีเสื้อกันหนาวสวมอยู่
ทีนี้บ้านเลขที่ก็คือบ้านเลขที่ห้าสิบที่หมู่หกตำบลพุทธบาท

เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจตามเนื้อตามตัวตามร่างกายเนี่ยนะ
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกชั่วโมง
ญาติไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตแล้วตำรวจก็มอบศพให้ญาติ

นักข่าวของเราไปเจอกับน้องสาวของผู้ตายคือนางสาวคำพานะคะ
ก็เล่าให้ฟัง น้องสาวบอกว่าบ้านหลังนี้นะนะพี่ชายอยู่คนเดียว
แต่ว่าพี่ชายเนี่ยแกมีโรคประจำตัวหลายโรค
เบาหวานทั้งความดันแล้วพี่ชายเนี่ยก็กินเหล้าเยอะ
ปกติพี่ชายจะนอนตื่นสายน้องสาวบอกนะคะ
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือใกล้เที่ยงแล้ว
เอ๊ะทำไมพี่ชายยังไม่ตื่นสักทียังไม่มากินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่า
เลยไปเปิดประตูดูน้องสาวพยายามเรียกค่ะ
เรียกเท่าไหร่พี่ชายก็ไม่ตื่นก็เลยให้ญาติมาช่วยดู
เอามืออังจมูกอ้าวไม่มีลมหายใจแล้วพี่ชายเสียชีวิตแล้ว
รวมถึงน้องสาวบอกนะว่าคืนที่ผ่านมาที่เพชรบูรณ์อากาศเย็นไงคุณ
อุณหภูมิ สิบห้า องศา ก็ไม่รู้ว่านี่จะเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า
สาเหตุที่ทำให้พี่ชายเสียชีวิตแต่ว่าเรื่องแปลกเนี่ย
อย่างที่ดิฉันบอกเมื่อกี้ก็บอกข้อมูลไปบางอย่างแล้ว
เรื่องเกี่ยวกับ อายุของผู้ตายเรื่องบ้านเลขที่และที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเป็นแบงค์ห้าสิบเคลือบเคลือบเคลือบอะไรอะเคลือบพลาสติกอะ
ครับ เขาไปเจอแบงค์เนี้ยวางเอาไว้ตรงใกล้ใกล้ศพ ทีนี้ คนในพื้นที่อะ
เขาก็เขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นความเกี่ยวพันกัน
คนในพื้นที่เขาก็เชื่อเขาก็เชื่อมโยงเขาก็ไปหาเลขเนี่ย
มีแบงค์ห้าสิบอยู่ ผู้ตายชื่อว่านาย พฤษภาเดือนห้า ถูกต้อง พฤษภาเดือนห้า

นี่แหละก็เลยไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน

เขาก็บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการชนะสูตรต่อไปนะคะ